ส่วนที่ฉะเชิงเซาก็มีการปราบสถานบริการนี่ก็มีเกือบจะรายวันเหมือนกันนะคะ

เป็นการเร่งเดินหน้าปราบรามสถานบริการเถื่อนตามคำสั่งของคสช.
แล้วก็นโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยนะคะ
เมื่อคืนไปกวดขันจับกลุ่มสถานบริการชื่อดังได้ถึงสามแห่งเลยทีเดียวค่ะ
คือมีการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีเด็กดริ้งให้บริการหลายสิบคนเลย
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนำโดยนายรณรงค์ทิพย์สิริ
ผู้อำนวยการส่วนกำกับสืบสวนและปราบราม
ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองจังหวัดฉะเชิงเทราที่มีนายคเนศวรเกตอินจากจังหวัด
รวมทั้งทีมของประหลัดอำเภอเนี่ยนะคะ
นำกำลังเข้าจับกลุ่มสถานบริการขนาดใหญ่สามแห่ง
คือร้านช้อนแล้วก็ร้านหน้านั่ง
แห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองฉะเชิงเซาเลยค่ะ
ห่างจากวัดหลวงพ่อโสธรไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
แล้วยังเป็นสถานบริการขนาดใหญ่
จำหน่ายอาหารสุรามีแสดงดนตรีมีสาว
หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเด็กดริ้งเนี่ย
มานั่งพูดคุยกับแขกเชียร์อาหารเชียร์เครื่องดื่ม

รวมสองร้านก็ปลาเข้าไปหกสิบคนแล้วค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกร้านหนึ่งคือร้านที่สาม

ก่อนคืนที่จะมีการเข้าจับกลุ่มเนี่ย
เจ้าหน้าที่ส่งคนหรือว่าส่งสายนั่นแหละ
ลองใช้บริการทั้งสามร้านเลย

สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับองค์ประกอบความผิดต่าง
ซึ่งเรื่องที่สายจะถามเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่อง
น้องมานั่งกับแขกแบบนี้ได้ส่วนแบ่งหรือเปล่า

ก็ถามว่าแล้วหลังเที่ยงคืนเนี่ยร้านยังขายเหล้าอยู่ไหม
นอกจากนี้ทางสายก็ยังเห็นด้วยนะคะว่ามีป้ายโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอลยี่ห้อต่าง
แล้วที่ร้านก็มีขายในยี่ห้อตามป้ายที่โฆษณาด้วย

คืนก่อนจับกลุ่มก็ส่งสายเข้าไปอีกครั้งค่ะ
พฤติกรรมเหมือนเดิมก็คือร้านเขาก็เปิดเหมือนเดิมมีเด็กนั่งดริ้งเหมือนเดิมโฆษณาขายแอลกอฮอล์เหมือนเดิม
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกลุ่มทันที
เพราะว่าถือว่าที่นี่เป็นสถานบริการเถื่อนไม่มีใบอนุญาต
ปล่อยประละเลยให้มีพนักงานหญิงหรือว่าเด็กดริ้งมานั่งกับลูกค้า
ซึ่งนอกจากจะผิดพระราชบัญญัติสถานบริการแล้ว ยังผิดพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยการโฆษณา
ซึ่งหลังจากการจับกลุ่มครั้งนี้ทั้งสองร้านหรือว่าผู้ประกอบการที่เข้าข่ายความผิดเดียวกันควรทำยังไง
ไปฟังรายละเอียดจากผู้อำนวยการส่วนกำกับสืบสวนและปราบปรามกันเลยค่ะ ทางร้านยังคงสามารถที่จะเปิดดำเนินกิจการต่อไปได้นะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้ถูกดำเนินคดีไปก่อนนะครับแต่ว่าการเปิดครั้งต่อไปของทางร้านเนี่ยจะต้องไม่มีพนักงานนั่งกับลูกค้าแล้วนะครับถ้ามีอีกครั้งเจ้าหน้าที่จะดำเนินการจับกุมซ้ำนะครับแล้วคราวนี้จะขอให้ศาลเพิ่มโทษศาลไม่เข็ดหลาบนะครับซึ่งครั้งต่อไปเนี่ยศาลอาจจะลงโทษจำคุกจริงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่าน
ส่วนความผิดที่เป็นสถานบริการเถื่อนไม่มีใบอนุญาตเนี่ยนะคะ โทษก็คือจำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หกหมื่น บาท
แต่ว่าที่หนักกว่านั้นก็คือความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
โทษเนี่ยจำคุกหนึ่งปีเหมือนกันก็จริงแต่โทษปรับสูงถึงห้าแสนบาทนะคะ
โดยผู้ประกอบการสถานบริการหรือว่าสถานบันเทิง ย้ำเลยนะคะว่าต้องศึกษา
กฎหมายนี้เพราะว่าการมีป้ายโฆษณา
ไม่ว่าจะเป็นป้ายไฟหรือว่าป้ายประเภทใดก็ตาม

รวมถึงการจัดโปรโมชั่นต่างก็ผิดนะคะ
สาวรวมแก๊งกันมาสี่คนซื้อเหล้าได้ครึ่งราคา
หรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฟรีมิกเซอร์

ถ้าลูกค้าจะดื่มให้ปล่อยเป็นความต้องการของลูกค้าเอง
ไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องจูงใจ

แล้วก็ป้องกันรวมถึงลดจำนวนผู้เสียชีวิต
อุบัติเหตุหลังการดื่มด้วยค่ะ